คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะคือเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันมานานเกือบสามปีแล้ว
เพื่อนบ้านคนนี้เป็นทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นคนขายไอศครีม ปัญหาใดๆคือมาจากการจัดของก่อนจุดเริ่มต้นแล้วเสียงดัง
พอตักเตือนเสร็จตามมาด้วยสิ่งต่างๆอีกมากมายยืนด่าบ้างวันไหนเมาบ้างก็มายืนด่าล่าสุดทำร้ายคุณตาของบ้านนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งลูกเขยบอกขอร้องสื่อเถอะค่ะ

นะเดี๋ยวมึงรอตำรวจมาก่อน
อย่าหันหลัง อย่าโดนตัวกู ทำลายของบ้านกูเดี๋ยวก่อน เอาทีดิ เอาทีดิ ไม่ทีดิ ไม่เจอมึง เออเขานอนแล้วมึงมา

ดีแล้วอะแล้วก็คืออีกฝ่ายหนึ่งก็ตะโกนโวยวายเสียงดังด้วยที่สำคัญไป
กว่านั้นคือทำร้ายคุณตาอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะแล้วลูกเขยก็เลยเอาเรื่องราวนี้
จริงเขาเอาคลิปไปโพสต์ลงเพจเพจนึงก่อนแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ว่าต้องทนแบบนี้มานานแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
เป็นตัวกลางหน่อยได้ไหมผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลบางแม่นาอำเภอบางใหญ่ที่นนทบุรี
ได้พูดคุยกับผู้ร้องเรียนคือคุณฐานันดรแสงพิทักษ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คุณถานันดรเนี่ยเขาเป็นลูกเขยของคุณตาคนเจ็บนั่นแหละค่ะก็เล่าแบบนี้บอกว่า
คนก่อเหตุที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละเขาขี่รถขายไอศครีม
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันมาตั้งแต่ปีหกสามนี่รวมๆแล้วเกือบสามปีแล้วนะคะ
ปมปัญหาเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเวลาเขาจัดของตอนเช้าชอบทำเสียงดังตั้งแต่เช้ามืด
มีเรื่องปัญหาจอดรถขวางทางกันอีกเคยไปเตือนแต่ถูกอีกฝ่ายนะด่ากลับมา
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
บางทีมาที่หน้าบ้านเขาด้วยอาการเมาเหล้าแล้วยืนด่าเขาอยู่ที่หน้าบ้าน
เคยแจ้งความไปแล้วก็หมางใจกันแบบนี้เรื่อยมา
จนกระทั่งนั่นแหละค่ะวันเกิดเหตุคืนเมื่อวันก่อน
อีกฝ่ายเนี่ยเมาอีกแล้วมายืนเขย่าประตูหน้าบ้านตอนสองทุ่ม
พอออกไปดูเหมือนกวักเรียกมือให้ออกไปแล้วก็ด่าขู่ฆ่ายกครัว
เขาบอกว่าพยายามไล่แต่ไม่ไปทำท่าจะเดินปรีเข้ามาทำร้าย
ตัวเขาเองต้องผลักอกผู้ชายคนนั้นออกไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็ยังมีเรื่องชกต่อยกันด้วยค่ะ
ก่อนจะแยกย้ายอีกฝ่ายก็เดินกลับบ้านไป
ตัวเขาเองแยกย้ายเข้าบ้านแต่อีกสักพักหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นเดินกลับมาก่อนจะเกิดเหตุตามอย่างที่คลิปค่ะ
ปรากฏนั่นแหละเพราะพ่อตาของเขายังอยู่หน้าบ้านไง
สุดท้ายพ่อตาโดนผู้ชายคนนี้ทำร้าย
เหวี่ยงจนล้มหงายหลังหัวเนี่ยฟาดเลยนะคะ
แจ้งความแล้วแต่ไม่มีอะไรคืบหน้า
สุดท้ายก็เลยต้องเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนผ่านเพจ

ส่วนคนเจ็บคุณตาปราโมทค่ะอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณตาบอกว่าโหยนักข่าวเอ้ย

ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
แล้วคนนี้เขาชอบกินเหล้าคุณดูหัวคุณตาสิ

ตรงบริเวณศีรษะนี่ก็สองจุดแล้ว
ท้ายทอยด้านหลังอีกนะคะที่มีผ้าพันแผลแปะเอาไว้
ตาบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้เมาเหล้าทุกวัน
แล้วเวลาเมาแล้วก็ชอบมาหาเรื่องคนอื่น
ทีนี้ถามว่าคนก่อเหตุในคลิปล่ะเป็นยังไง
บอกว่าตอนที่นักข่าวลงพื้นที่

เพื่อนี่นี่คุณนักข่าวเราพยายาม
จ่อไมค์ไปแล้วเขาขี่รถไอติม
แล้วออกไปเลยได้แต่มองหน้าอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นคู่กรณีนักข่าวเราก็ทำเต็มที่แล้ว
ซึ่งก็พยายามอยากจะให้เขาได้อธิบายไงคุณ
ก็อยากจะรู้ว่าพี่มันมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น

เขาขี่รถไอศครีมแล้วออกจากหมู่บ้านไปเลยค่ะ
ก็เลยไม่ได้ตามความคืบหน้าจากทางด้านของผู้ก่อเหตุรายนี้นะคะ
แต่ตำรวจค่ะของสพบังใหญ่บอกว่า
เชิญตัวทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อคืน
ก็เห็นว่าเจ็บทั้งคู่เพราะเห็นทางด้านเนี่ยคู่กรณีคนนี้
ถูกระบุว่าเป็นคนก่อเหตุคนขายไอศครีมเนี่ยนะคะ
เขาก็เหมือนมีผ้าพันแผลอยู่ที่ศีรษะเหมือนกัน
ตำรวจบอกเอาอย่างนี้รักษาตัวเสร็จ

เอาจริงนะคุณอยู่บ้านเดียวกัน
แม้แต่ทางอีกฝั่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเคยไปเตือนเรื่องเสียงดัง

อยากให้คนกลางมาช่วยเพราะจะย้ายบ้านหนีไม่ใช่เรื่องง่าย